ให้เยอะค่ะ

พอพี่พศมาคนเดียวอะเครื่องรวนเลย ไม่เจอนาน คุณพจน์ไปไหนมานานๆมาที
ไปนู่นไปนี่ไปเกาหลี มดดำบอกไปเกาหลี

ทำจมูก ไม่ใช่หน้าเหรอ?
ไปแก้ให้มันตรงมันจะทะลุ
ของเก่ามันจะทะลุที่เกาหลี

ตอนนี้เอาเป็นกระดูกหูเรายัด ตัดสินที่ราคา อ๋อเราต้องตัดกระดูกหูเราไปทำ คือเขาบอกว่าร่าง

โคนอะไรอยู่ในหน้าอะไรเนี่ยดีที่สุด ใช่ หูเรานี่ไงนี่ไง เอากระดูกเราเองแล้ว นี่แล้วหูเราไงไม่เปลี่ยนรูป
เขาเอากระดูกอ่อนออกไป อีมดดำมาจ้องจะ
เมาส์อย่าง เดียว ฮะ กระดูก หายไปหัน หันให้ดู หน่อยเห็นไหม กลายเป็นหูนิ่มๆ เลยอะอะโอเคจ้ะจะ แต่ว่ามันก็มันก็ไม่รู้สึกนะเพราะมันอยู่หลัง หูใช่ไม่กระดูกหายไปแต่กะอย่างอื่นยังอยู่นะ กระจิตกระใจ โอเคค่ะพี่ตามนั้นค่ะอะ มาอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ อะเรื่องอะไร
หลายคนก็บอกเออตอนเช้าที่ผ่านมาแถวถนนแจ้งวัฒนะ
ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางกันนิดนึงเพราะจริงแล้วในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็สารก็นัดให้คุณยิ่งรักชินวัตรเนี่ยนะคะตอนเวลาเก้านาฬิกาเนี่ย
ไปที่ศาลที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถนนแจ้งวัฒนะ
ในวันนี้ก็มีนัดอ่านคำพิพากษาคุณผู้ชมค่ะคดีจำนำข้าว
โดยไม่ปรากฏตัวนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังศาล
ตามเวลาที่สารได้นัดเอาไว้นะคะล่าสุดทางทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์เอง
ก็ได้ยื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำตัดสิน เนื่องจากอืม เนื่องจาก
ป่วยน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะโดยสารก็พี่ก็เป็นใช่ไหม
หมุนไหมคะบ้านหมุน ค่ะพี่คะ ไม่มีคนละเรื่อง เมาส์
อันนี้อันนี้น้ำในหูไม่เท่ากันโดยสารก็พิจารณาแล้วเห็นว่าอาการดังกล่าวเนี่ย
ไม่ถึงกับที่จะมาศาลไม่ได้ เชื่อได้ว่าไม่ได้ป่วยจริงๆแล้วก็ไม่มีใบรับรองแพทย์นะคะ
พฤติการเชื่อว่าหลบหนีจึงมีคำสั่งออกหมายจับ
พร้อมกับปรับนายประกัน สามสิบ ล้านบาทค่ะ แล้วก็เลื่อนฟังคำพิพากษาไปเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าทนายของนางสาวยิ่งลักษณ์
ระบุว่าได้รับการติดต่อจากทีมงานของนางสาวยิ่งลักษณ์ตอนแปดโมงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้นะคะ
แจ้งว่าป่วยน้ำในหูไม่เท่ากันจึงมาสารไม่ได้
ส่วนจะอยู่โรงพยาบาลไหนหรือออกไปต่างประเทศหรือไม่นั้นบอกไม่ได้
เพราะว่าไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนการออกหมายจับจากศาลเนี่ยจะสามารถจับกลุ่มได้เลยหรือไม่
ทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการของทางศาลค่ะ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าทางตำรวจเองก็บอกว่า เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจคนเข้าเมือง
ก็มีการกล่าวยืนยันตลอดนะคะว่ายังไม่พบพฤติการการเดินทางออกนอกประเทศของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ตนายกรัฐมนตรีผ่านทางด่านตรวจคนเข้าเมืองใดเลย
ไม่ว่าจะเป็นสนามบินทั่วประเทศหรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองตามแนวชายแดน
หรือว่าจะเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวก็จะต้องมีประวัติบันทึกของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แต่หากออกนอกประเทศผ่านทางพรมแดนธรรมชาติอันนี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าจะไม่สามารถตรวจสอบได้
แต่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะที่นางสาวยิ่งรักออกไปนะ
พี่ต้องไปกลางวันนะถ้าไปกลางคืนหาไม่เจอ
นั่นแหละนั่นแหละคือจุดประสงค์จะบ้าเหรอ เออไม่ต้องไม่ต้องใช้

ยืนยันว่าในทั้งหมดตอนนี้คือไม่มี
เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้ายังต้องตามต่อไป

ก็เลยออกมาเลยจับนะเขาเรียกอะไรนะ

พาดหัวอยู่ที่นี่นะคะพายุฮาโตะ
ซึ่งเขาไปถล่มที่มาเกาะ
ฮ่องกงเนี่ยนะคะที่เราเห็นภาพ

คนปิวเลยแล้วก็บอกเออคงไม่ถึงเมืองไทย

ใช่เพราะว่าตรงนั้นเขาเจอแบบเจอหัวเลย

เป็นพายุแบบไต้ฝุ่น
หรือที่ถ้าไปอยู่ที่ทางอเมริกาเรียกเฮอริเคนเลย บ้านเรา
บ้านเราถ้าพายุมาทำอะไรไม่ได้หรอก

แล้วเราการก่อสร้างของเราไม่แข็งแรงเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะคนอย่างนั้น ไม่ตายหรอกเพราะคนเล่นแต่โทรศัพท์อยู่แต่ในบ้าน ไม่ตายเพราะว่ายุ่งเรื่อง ทำไมถึงไม่ตาย ปลิวไปทั้งโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ
บ้านอยู่ นี่แต่แต่นี่เขาเตือนนะเขาเตือนนะว่าเราจะเจอเนี่ยจะเจอฝนเนี่ย

วันนี้นะคะที่ตอนนี้ศูนย์กลางของพายุเนี่ย

แต่เขาอ่อนกำลังลงก็ตามแต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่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

ฉันเชื่อฉันเชื่อกรมอุตุบ้าน สามรอบเลยนะ ไปตก อันนี้ของ ตกไหมคะฝนน่ะ ของพี่พศเป็นอันนี้ของพี่พศเป็นอันนี้

ถ้าถูกได้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ ยี่สิบหก

เป็นเงินไทย สองหมื่น กว่าล้านนะ สองหมื่นกว่าล้าน

ที่เห็นข่าวที่คนไทยถูกหรือเปล่า

ไม่กี่วันอันหนึ่งที่แบบว่า
มีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา
อันนี้สองหมื่นกว่าล้านคงไม่ใช่คนไทยหรอก
ถ้าเป็นสองหมื่นกว่าล้านคนเป็นข่าวไปนานแล้วนะ
มี ผู้ถูก รางวัลแจ็คพอต มูลค่ามหาศาลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุด เจ็ด ล้านดอลลาร์ นี่ นี่นี่ อ๋อนี่ไง
เอาเข้าไป ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือที่เขาประกาศ ถูกเหรอ อ๋อนะสหรัฐ สองหมื่นหก หกสองสองสองสอง ว่าเนี่ยมีคนถูก เอาไปสองหมื่นกว่าล้านสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นหกพันล้านบาท
ที่มีผู้ถูกรางวัลเพียงคนเดียวมากที่สุด และเป็นรางวัลมากที่สุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะ
แต่มีผู้ถูกรางวัลยังไม่แสดงตัวออกมาว่าเป็นใคร
อาจจะเป็นมดดำเปล่ามันชอบเล่นหวยนี่

รางวัลคุณ สะสมขึ้นมาเรื่อยๆ คือมัน ฮะ อ๋อ
ก่อนจับรางวัลงวดล่าสุดรางวัลที่สะสมอยู่ก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดร้อยกว่าล้านดอลลาร์
โดยผู้ถูกรางวัลรายล่าสุด เลือกรับเงินงวดเงินสดงวดเดียว จะได้รางวัล สี่ร้อยแปดสิบ ถ้ารับเป็นเงินสดเนี่ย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

กระเป๋าเงินที่บ้านหายเนี่ยหาไม่เจอเลย สักครู่เดียวค่ะ เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่ กันต่อ นะคะเอาพี่ๆค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการเข้าป่าแล้วแบบเอ๊ะถูกผีบังตาแล้วหายไปในป่า นานๆ หรือว่าหลงอยู่ในป่าเนี่ยเชื่อเรื่องนี้ไหมโอ้ อืมผีบัง ผีบัง
เชื่อ เชื่อใช่ไหม ที่เคยประสบพบเจอใช่ไหมคะ เชื่อ ไม่ต้อง เข้าป่าหรอกในห้องนอนพี่อะถือกระเป๋าแล้วเดินเข้าไปในในห้องน่ะ ไม่รู้เรา อ่า
ถือไปกำไปกับมืออ้าวกระเป๋าตังค์หาย ไม่ ลืมไม่ ลืมเป็นเดือนแล้ว อืมพี่ลืมวางไว้ที่ไหนหรือ เปล่า กี่วันละ แล้วไม่เจอเนี่ย
นั้นเป็นเดือนยังหาไม่เจอ อันนั้นเยอะมากจริงๆอ้าวอันนี้บ้างอันนี้เข้าป่าไปค่ะ ยังหาไม่เจอ
หายไปนานเจ็ดวันนะคะแต่ปรากฏว่าคือคนไปหาในจุดเดิมที่เขาอยู่ที่เขาหายไปหายังไงก็หาไม่เจอ
เจ็ดวันกลับมาเจอที่เดิมและตรงที่เดิมเลยนะพี่นะนั่งอยู่ตรงนั้นมีชีวิตร่างกายไม่เป็นอะไรเลย
กรณีนี้ค่ะนายเจษฎาสังแก้วนะคะชาวบ้านอยู่ที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะคะสูญหายไปในป่าวังสองพี่น้องค่ะ
ซึ่งเป็นป่าเขาที่อยู่ในหมู่บ้านตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ก็ออกไปหากบ
ออกไปหากบกับเพื่อนค่ะพบเพียงรถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้ชายป่าและแม้ว่า
พี่น้องพร้อมชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจ
ระดมกำลังตามหากันทั้งวันทั้งคืนตลอดเจ็ดวัน
แต่ก็ไร้วี่แววจนหลายคนคิดว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย
พบตัวนายเจษดานั่งอยู่ริมลำทานบริเวณเชิงเขา

ห่างจากจุดที่พบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะพี่นะ
แต่สภาพร่างกายยังดูแข็งแรงมีอาการอ่อนเพลียเพียงเล็กน้อย
แม้ว่าจะอดอาหารมานานกว่า เจ็ด วันด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลนาม่อม
เพื่อให้แพทย์ตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งนายเจษฎาเขาเล่าอย่างนี้ค่ะว่าช่วงเย็นของวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็ออกไปหากบเพื่อนอีกคนนึงที่บริเวณริมลำทานเนี่ยนะคะ

แต่จู่ก็เหมือนกับเดินวนไปวนมาซ้ำอยู่ในที่เดิมแบบนี้

สุดท้ายก็นั่งอยู่ตรงบริเวณลำทานคนเดียว
ตลอดทั้งเจ็ดวันมีเจ้าหน้าที่แล้วญาติด้วยนะคะ

คนอื่นได้ยินเสียงเรียกได้ยินเสียงเรียกคนอื่นเขาตะโกนเรียกใคร

เพราะว่าเดินอยู่รอบจุดที่ตนนั่งอยู่
แต่แปลกว่าไม่มีใครเห็นผู้ชายคนนี้เลย

ทำอะไรไม่ถูกก็อยู่นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เจ็ดวัน

แล้วเขาไม่รู้สึกหิวข้าวเลย

ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าข้าวเนี่ย
ก็บอกไม่ได้ว่าทำไมเขาต้องนั่งอยู่ตรงนั้น

แต่ด้านหมอศัยศาสตร์เขาบอกตามความเชื่อเลย
นายเจษดาถูกอดีตภรรยา
เมื่อชาติปางก่อนนั้นกักตัวเอาไว้ค่ะ

ก็จะปล่อยตัวออกไป ไม่รู้จริงๆ กลับทำไม เมียเก่า

ก็เลยหาเจอโอ้เจ็ดวันเลยเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างนี้เหรอ
อยู่ว่างๆดีอะคือแต่ว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยคือ
แทบไม่เป็นอะไรเลยด้วยนะคะในเจ็ดวันที่ผ่านมา

ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากจะพิสูจน์จริง

ก็คือว่าเจ้าของบ้านนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
แล้วก็ขุดลึกลงไปถึงแปดเมตร
เพื่อจะหาต้นตะเคียนตามที่ร่างทรงมาบอก
เนี่ยหมดเลยไม่มีเหลือ เมื่อวานนี้ โอ้โหลื้อบ้านหมดเลย
ของบ้านเนี่ยรื้อบ้านแล้วก็ขุดหาต้นตะเคียน
หลังจากที่ลูกชายป่วยแล้วก็มีร่างทรงบอกว่ามีพญานาคสองตน

ดังนั้นจึงจ้างจ้างรถแบ็คโฮลมารื้อบ้านทิ้งแล้ว
หลุมลึกแปดเมตรเพื่อค้นหาต้นตะเคียนตามที่หมอดูทัก

เป็นบ้านของนายจำรวนมุกดาและนางทองปิ่นมุกดา

เขาทำพิธีบวงสวงมีอาหารหวานคาว
เต็มที่เลยเป็นตั้งโต๊ะบูชากันเลยนะฮะ
แล้วก็วางหน้าต้นตะเคียนที่เหลือแต่ต่อ
ส่วนตัวบ้านรถแบ็คโฮลรื้อทิ้งจนเหลือแต่พื้นดินกลางบ้าน
จากนั้นขุดที่พื้นดินกลางบ้านเลย
ด้วยความลึกแปดเมตรแล้วก็กว้างแปดเมตร
คูณแปดเบื้องต้นยังไม่พบต้นตะเคียนตามวัตถุประสงค์
คือมีต่อต้นตะเคียนแต่ว่าต้นยาวที่ร่างทรงบอกเนี่ยไม่มี
แม้ว่ามีการจุดทูปบอกกล่าวกับทางเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ตาม
ทำให้ในการหยุดในวันนี้ต้องหยุดต้องขุดไปก่อน
ร่างทรงจะเดินทางนั่นมาแล้ว

มาเร็วมากจะมีการเดินทางจากกรุงเทพในวันพรุ่งนี้
เพื่อปรึกษาหารือปรึกษาอะไรล่ะขุดไปหมดแล้ว
ไม่ก็เขาอาจจะอยาก สำหรับเหตุนะเหตุนี้เขาบอกว่า
ลูกชายอายุยี่สิบสองมีการป่วยทางร่างกายมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดอาการดีขึ้นเพราะว่าบูชาพญานาคสองตน
บูชาเจ้าแม่ตะเคียนตามที่ร่างทรงบอกว่าอยู่ใต้พื้นบ้าน
จนนำมาสู่การตัดสินใจรื้อบ้านทิ้ง
เพื่อขุดหาต้น ตะเคียนดัง กล่าวก็ยังไม่เจอแล้ว เจอไหม
มีตอต้นตะเคียน เชื่อไงเรื่องนี้มันก็พูดพูดลำบาก
ชาวบ้านที่มามุงดูนะคะก็พบลวดลายของต่อตะเคียนซึ่งเป็นต่อไม้ใหญ่
ซึ่งอยู่ที่หน้าเครื่องบวงสวงก็นำโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพ
แล้วก็ไปตีเลขอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของเรานะฮะ

จากบ้านหายไปเลยเมื่อกี้เสาใส่สี่ต้นเห็นไหมโดน
หรือว่าจริงเขาอยากจะปรับสภาพ พื้นที่ของบ้านใหม่เพราะว่าบ้านทรงไทย

ถ้าร่างทรงมาบอกแล้วลูกหายเนี่ยความเชื่อคนเป็นพ่อแม่ก็คงอดไม่ได้นะ
ใช่ จมูกปังมากค่ะ พุ่งทะลุเพดานไปแล้วนะคะ เธอดู เอส เอ็ม เอส ชมฉันตลอดเลย
เออพี่พศ ไปสี่สามแสนไปทำบ้าง อันนี้เรื่องแบบนี้มามาให้ฉันอ่านอีกแล้วเนี่ย
อ่านแล้วใจฉันก็บดีนะ โชเฟอร์ แท็กซี่หื่นกามลวนลามสาวผู้โดยสารบนรถด้านหญิง สาวสุดตกใจแกล้งโกหกว่ามี เชื้อ เอช ไอ วี ทำเอาเจ้าตัวคือแท็กซี่เนี่ยล้วงควักเอามาล้างน้ำ แท็กซี่ทำไมคะ เออ เออ เอาว่ายังไงล่ะน่ะ
โถ ล้วงควักเอาลูก น้อยมา ล้าง น้ำ เขา เขาเขา เขา ข่มขืน
เขาข่มขืนคือคือเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยเขามีเว็บไซต์ของเอ่อ ที่รายงานนะจากศาลสแนปบุ๊กในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยได้ทำพิจารณาคดีความของสุไลมานอับดิริชาร์ดนะครับ อ๋อนี่หน้า
คนขับแท็กซี่วัย สี่สิบสอง ปี ผู้ต้องหาในอดีตกระทำอนาจารและข่มขืนหญิงสาวผู้โดยสารบนรถ แท็กซี่ โดยนายคน อืม อืม
โดย ซาร่ามอริสเนี่ยพนักงานอัยการกล่าวต่อศาลระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้วนะ
เหยื่อสาวได้ออกมาดื่มไวน์แต่หลังจากนั้นดื่มไวน์ดื่มไปหนึ่งขวด เธอก็รู้สึกมีอาการไม่ค่อยดี
จึงเรียกแท็กซี่มารับกลับบ้านนะครับเพราะว่าเธอแบบว่าเมาไม่ขับเธอก็เลยไปแท็กซี่
ไปรู้เขาอีกเมาไม่ขับเนี่ยผลของการไปแท็กซี่ไง
โดนสุไลมานผู้ต้องหาได้ขับแท็กซี่พาเหยื่อสาวไปจอดที่บริเวณริมถนนบัคเคิร์ต
ในย่านสเตนี่สเตปนี่เทเทเทศบาลลอนดอนนี่อุ้ยอังกฤษ
เมืองเลยอย่างนี้หมายถึงว่าเขาไม่ได้เปรียวเปล่า
เขาได้เข้าไปที่เบาะนั่งด้านหลังก่อนจะจับก่อนที่จะใช้มือจับรูปคำ
และบังคับให้เหยื่อสาวอมนกอมนกเขาทันที อื
เก่งมากนะผู้หญิงที่อมนักข่าวทั้งตัว
เลยฮะ มันอมยังไง เหรอ พี่พศค่ะ มันเป็นนามแฝง พี่พศ

ต่อมาเหยื่อสาวได้กล่าวโกหกกับผู้ต้องหาว่า

นานแล้วห้าปีแล้วเพื่อหลอกให้เขากลัวและออกไปจากเธอ

แล้วก็จากนั้นก็รีบไปหยิบขวดน้ำในรถ
มาล้างปากแล้วก็อวัยวะเพศ

ซับซ้อนขึ้นแล้วล่ะค่ะพี่เชิญอ่านต่อเลยค่ะ
ขณะนี้ด้านสุริบาลผู้ต้องหา เธอว่าจะติดมาไม่ ตื่นเต้นค่ะ

ฉันน่ะกลัวอีแท็กซี่จะเป็น

นอกจากว่าผู้ชายมีเชื้ออะไรอย่างนี้นะ

จะติดผู้หญิง อะเหรอไม่เอาแล้วเหรอตรง

หรือไป ขอบัตร โรงพยาบาลเอาไว้ติดตัวเนอะ พอจะโดน ข่มขืน ก็นี่ให้ดูเลย หลังจากนี้เขาจะเชื่อไหม เนี่ยเนาะ เออเออ เออ
ผู้ชายมันต้องกลัว ป่วยจริงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีมาบอกนะคะ
โฮมโปรจะครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ฉลองทั่วไทย ลดให้ทั้งห้าง
กำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็มลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ด้วยการคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็มเลยทีเดียว
พร้อมกับโปรโมชั่นช็อปครบ สี่แสน บาท
รับฟรีทองคำหนัก หนึ่ง บาทมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท โอ้โห
รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป
หรือว่าผ่อนทั้งร้านนานสูงสุด ยี่สิบเอ็ด เดือน
กับสถาบันการเงินชั้นนำอีกมากมายนะคะ
ลดทุกแผนกทุกสาขาทั่วไทยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งเดียวในรอบปีค่ะ

โฮมโปรยังมีกิจกรรมสมัครรับสมัครสมาชิกโฮมการ์ดฟรี
พร้อมกับรับส่วนลดเพิ่มสูงสุดสามร้อยบาท
แล้วก็นำส่วนลดไปใช้ซื้อสินค้าที่โฮมโปรได้ทุกสาขาเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะสแกนปุ๊บแล้วก็จะเข้าไปสมัครสมาชิก
โฮมการ์ดได้ฟรีทันทีทันใจสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากเลยทีเดียวค่ะ
สมัครก่อนไปช็อปนะคะง่ายแบบนี้รีบสแกนกันให้ไวเลย
จะได้จะได้ลดราคาเยอะมีเยอะด้วยนะ น่าจะลดทั้ง ห้างเลยล่ะอย่างเงี้ย สินค้ามีเพียบ เลือกได้ ใช่นะเอาละเอาละ
ช่วงหน้าช่วงสุดท้าย คุณต้องรู้สิ โอ้ยหลายคน
เจนนี่ คุณต้องรู้เราหวังพึ่งคุณ วุ้นเส้นกับเจนนี่ ว่าไปไหนไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย
แบบพูดทุกคนอะพูดทุกคนวันนี้ไปไหนมาไหนใช่ไหม
คุณวุ้นเส้นตอบแล้วนะคะที่มีกรณีดราม่ากับคุณเจนนี่นานาแอนเพื่อนร่วมแก๊งนางฟ้า

ย่าเข้ามานะช่วงหน้า อ้าวมากลับมา ค่ะพี่พี่พศกินขนมไหมคนชอบกินกันมากๆนะ กินขนมได้นะพี่พศ อุ้ยอร่อยอร่อย
ฉีกเลยค่ะพี่จะได้ชิมด้วยนะเออกินอันนั้นไปเลย มา แมนตรงไหนคะ ขอ

เอามาอัปเดตข่าวคราวของคุณเจนนี่กับคุณวุ้นเส้นซะหน่อยค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวันก่อนนู้นที่คุณเจนี่ออกมาพูดไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้คุณวุ้นเส้นก็ออกมาออกงานนะคะ
เอาเป็นว่าเราเล่าถึงเรื่องของคุณเจนนี่ที่พูดมาก่อน
คุณเจนี่ก็ออกมาเปิดใจถอยห่างความเป็นเพื่อนเพราะว่าเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึก
แต่ไม่ขอพูดถึงว่าเกี่ยวกับสาวคนสนิทคนใหม่ของไฮโซกึ้งหรือเปล่านะคะ
แต่เจนนี่ก็พูดสั้นว่าเจนนี่คิดว่าวุ้นเป็นเพื่อนนะ

เมื่อวานนี้ดาราสาวคนดังก็คุณวุ้นเส้นก็ออกมาเปิดใจโดยที่บอกว่า
วุ้นเองก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ
วุ้นไม่ได้รู้จักขณะนั้นกับทางฝ่ายชาย

ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน
เราเป็นคนกลางซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่วุ้นเจอแบบนี้นะคะ

ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น
เรื่องแบบนี้เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่ง

คือว่าวุ้นเป็นคนกลางไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเราก็ทำตัวไม่ถูก
สิ่งที่เจนี่เข้าใจอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาไม่โอเค
รู้ที่หลังเหมือนกันซึ่งวุ้นบอกกับผู้ชายว่าวุ้นเนี่ยจะบอกเพื่อนวุ้นแล้วนะ
ทางผู้ชายเขาก็บอกว่าเขาอยากจะเคลียร์เอง
ซึ่งวุ้นก็โอเคเพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนของเราหมดนั่นแหละ
แต่สุดท้ายเรื่องก็ไม่ไปถึงตรงนั้นปรากฏว่าคุณเจนนี่ดันมารู้ก่อนไง
มารู้ไปก่อน ก็เลยวุ้นเส้นก็บอกว่าคุณเจนี่เป็นเพื่อนวุ้นเสมอนะคะ
วุ้นไม่เคยคิดว่าเราจะตัดขาดกันได้ครั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องสงสารเขาด้วย
วุ้นเส้นเออแต่วุ้นเส้นบอกเขาไม่อยากยุ่งเรื่องว่าคนนั้นมี แฟน ใหม่ อะไรเงี้ยพี่วุ้นบอกเออเพราะว่า มันต้องคือคือ
ทุกคนเป็นเพื่อนหมดทั้งสาวที่อีกคนนึงที่คุณกึ้งรู้จักก็เพื่อนเขา

แฟนเจนนี่มันมีแฟนใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม สมมติว่าเป็น

พูดจริงนะมันทำใจลำบากมากพี่เข้าใจ
จริงเขาไม่ให้บอกเขาหมายถึงว่าเขาจะแบบอย่าไปยุ่ง
เส้นไม่อยากยุ่งแต่ชาวบ้านน่ะอยากยุ่ง
เราเราไม่มี หมายถึงว่าถ้าเพื่อนถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยแฟนเพื่อนเราไม่ไปมีคนใหม่เราจะบอก พดบอก

บอก เดี๋ยวก่อนนะพี่พศมันคนละกรณีนะพี่มันต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วย
คือสมมุติเป็นคนกลางแต่พี่เหมียวเป็นคนกลางสมมุติ แล้วหนูเป็นเป็นเป็นผู้หญิงคนใหม่ สมมติพี่เป็นผู้หญิงคนเดิม
แต่แบบเฮ้ยอันนี้ก็เพื่อนอันนั้นก็เพื่อนนะ
เพื่อนเราจะให้เพื่อนเราเป็นแบบว่าโดนหลอกเออโง่
ยากมากจริงมันเพื่อทั้งคู่ นะพี่พูดนะโง่
อันนี้พี่วุ้นเขาพูดเลยนะพี่เขาพูดชัดเจนนะว่าเขาอะเคยพูดกับตัวผู้ชายแล้วว่า
เขาจะไปบอกแล้วนะ
ผู้ชายพูดบอกว่าเดี๋ยวผู้ชายจะไปเคลียร์เอง
แล้วปรากฏว่ามันยังไม่ทันได้ไปเคลียร์
พี่เจน นี่รู้ก่อน แล้วถามว่าเขาจะรู้สึกยังไงถามว่าพี่วุ้นผิดเปล่า รู้ซะก่อน
พี่วุ้นก็ ไม่ได้ผิด ก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันอะแล้ว วุ้นเส้นมันวุ้นเส้นไม่ผิดนะอย่างเงี้ย
ถามว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีไหมคือมันเสียความรู้สึกกันไปหมด
หนูชอบที่พี่แอนพูดมากที่สุด ตั้งแต่วันนี้ที่พูดมาขอพูดหน่อยก็แล้วกันนะคะ ว่า

ไปฟังค่ะ เดี๋ยวต้องบอกว่า
ต้องบอกว่าเราไม่เทคข้างใคร

เพราะว่าทุกคนคือเพื่อนรักเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าแอนเชื่อว่าเวลาจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันมันดีขึ้น
พอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวก็คืนดีกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือวุ้นก็ไม่ผิดเจนี่ก็ไม่ผิด
คือความรู้สึกของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน

คือคนที่รับฟังก็ลำบากใจ

ก็อาจจะแบบอาจจะแบบไม่ครบแบบอาจจะแบบอาจจะไม่เห็นครบเจ็ดคน
แบบแต่มันก็ไม่เห็นมันนานนะหมาย
ถึงแบบที่จะรวมตัวกัน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนไปโฟกัสว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไร
อย่าเอาอย่าพยายามให้คนที่เขาเคยรักกันเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรอย่างนี้
แบบมันต้องมาต้องมาต้องมาแบบไอ้นั่นเพราะผู้ชาย เราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ย
หยุดก่อนนะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะ เพราะว่า
นิว นิว ใคร เสียความรู้สึกแทนเพื่อนไหมคะ?
เสียค่ะยังบอกด้วยถ้าเจอนะ

เพราะแต่เรานะคุณลองไปอ่านคอมเมนต์ดูก็ได้จริง
ในฐานะที่ดิฉันเป็นกลางดิฉัน เห็นด้วยกับคุณแอนค่ะ
เข้าใจว่าทำไมเวลามันมีปัญหาเรื่องอะไรแบบนี้ทุกครั้ง
คนทำไมที่เป็นคนที่เป็นผู้หญิงต้องแบบมานั่งมีปัญหากันเอง

ก็เนี่ยคนกลาง ก็ต้องด้วยกันคือเขาเปลี่ยนใจแล้ว

มันไม่ เกี่ยวเรื่องนี้ จริง จริงจริงจริง แต่ว่า ถ้าถามความรู้สึกคุณเจนนี่ ใช่ไหมฮะเพราะผู้ชายเปลี่ยนใจอ่า จริงๆถ้าถ้า
ถามรถเมย์มันก็ไม่ได้ผิดนะพี่เจนนี่เขาก็โดนมาเยอะ
ถามว่าเขาเสียใจไหมเขาก็เสียใจเหมือนกัน
ดังนั้นนะวันนี้เนี่ยเราก็ใช้เวลากันไปคุณผู้ชม
โชคดีที่ฉันเกิดมา เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย หน้าตาใด มีอะไรอีก โชคดี ณเดชน์ยายา นั่นแหละนั่นแหละ
โชคดีที่มดดำเกิดเป็นกระเทย ชอบกัน
ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากนี่ไงณเดชน์กับยาย่า คู่นี้น่ารัก

ไปเดินทางไปทำพิธีถวายสักการะพ่อปู่ศรีสุนโธ
กับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธนะครับ
แม้ว่ามีเวลาซ้อมเพียงห้าชั่วโมงแต่ทั้งคู่ก็สร้างความประทับใจ
แล้วมีโมเมนต์น่ารักของระหว่างณเดชน์กับยายาที่มีเพื่อนเอ่อ
พี่พี่เช้งเนี่ยพี่คนสนิทได้นำโพสต์มาเล่าเรื่องราวน่ารักน่ารักของทั้งคู่ ค่ะ
ที่มีแต่แฟนคลับที่เป็นชายใบ้แล้วก็หูหนวกลงในอินสตาแกรม

พยายามส่งสัญญาณมือเข้ามาขอลายเซ็นพร้อมในมือถือ
ของหนังสือที่ทั้งคู่เป็นปกคือเอาไปให้เขาเซ็นค่ะ
เมื่อทั้งคู่เหลือบมองเห็นหนุ่มดังกล่าว
ก็ไม่ทำให้หนุ่มดังกล่าวผิดหวัง
แถมเซลฟี่กับหนุ่มคนนั้นด้วย
ทำให้หนุ่มใบ้คนนั้นออกอาการดีใจสุด
มือไม้สั่นไปหมดอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งพี่เช้งเห็นแล้วยิ้มตามเลย
น่ารัก ใส่ใจคนอื่นจริง

ณเดชน์กับ โอ้ยยาย่ารำสวย สวยมาก
ณเดชน์ตัวแข็งแต่ก็เอาเหอะถือว่าเป็น
ยาแล้วแบบยาย่าอินมากสวยแล้วหน้าแบบว่า

เอสไม่บอกว่ากึ้งหล่อมากไม่ใช่เอส กึ้งหล่อมาก เราเคยเจอ
พื่อนไว้เถอะ โอ้คุณปุ๊กกี้มาแรง แต่แต่กึ้งมีเสน่ห์นะ

มีนอกจอเป็นตัวจริง

ออกรายการแฉมาหมายถึงว่าเชียร์นะ
มาร่วมแสดงความยินดี เขาบอกว่าใน

ทำให้หลายคนสงสัยว่ากำลังคบหาดูใจกันหรือเปล่า

เชียร์จะบอกตลอดเวลาว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน

เขาบอกคู่จิ้นเดี๋ยวจะซานะเดี๋ยวกระแสจะซานะ
ถ้ามีตัวจริงเต้ยก็บอกว่า

รักในตัวเต้ยแล้วก็รักในตัวเชียร์

ต่างคนต่างมีงานก็มีพื้นที่

เราอยู่กับแฟนคลับกลุ่มนี้มีอะไรก็พูดคุยกันมีความสุขครับ

ยังไงใครที่ลงได้รับข่าวอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ไข่มุกที่เป็นนางโชว์เป็นสาวสาวเพศสอง

ถ้ารู้จักก็ไปช่วยเหลือ หน้าคล้ายๆพี่